คุณผู้ชมคะข่าวนี้ต้องจับตัวให้ได้เลย

กำลังนั่งอยู่ในห้องพักทำงานอยู่อะค่ะ
ปรากฏว่ามีคนร้ายเข้ามาพร้อมคัตเตอร์
มันเอาคัตเตอร์มาเจาะคอครู
แล้วก็ต่อยครูจนครูจุกเลยค่ะ
ทีนี้ครูสติดีไหวพลิบดีมาก
พยายามโทรศัพท์ขอความช่วยเหลือจากคนอื่น

รอดจากเจ้าคนร้ายนี้มาเอาดูภาพกันค่ะ
ครับ โอ้โหคุณดูสิเนี่ยจังหวะที่ครูออกมานอกห้องพัก
แล้วก็ตะโกนนะคะช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยแบบนี้

ครูหนีตายออกมาจากห้องได้นะคุณนะ
เพราะว่าภายในห้องมันเกิดอะไรที่ครูบอกว่า
โอ้โหเล่าแล้วนะครูยังขวัญภาวะอยู่เลย
ใช่แต่ที่ให้ดูภาพนี้คือตอนที่คนร้ายเดินเข้ามา
แล้วจะมาทำอะไรครูในห้องพักของครูเนี่ยเห็นไหมคะ ใช่ค่ะ คนร้ายอายุสักประมาณ เออนี่ตอนเดินเข้านะ

คือจังหวะนั้นเนี่ยนะคุณครูก็พยายามบอกคนร้ายแบบใจเย็นนะ
ใจเย็นๆนะเดี๋ยวคัตเตอร์มันบาดคอฉันนะใจเย็นๆแล้วพยายามพูดด้วยอะบอกว่าเออแฟน
ครูเป็นตำรวจพยายามบอกให้คนร้ายมันรู้ ครูเนี่ยใช้สติเต็มที่เลยนะ
กลอุบายทั้งใช้ทั้งสติเลย นี่แล้วครูก็บอกว่าเมื่อกี้เอาโทรศัพท์เนี่ยไปซ่อนไว้ขอบเตียง นี่แล้วก็โดนคนร้ายเนี่ยผลักมาตรงนี้ นะเอามีดจี้คอผลักมาแล้วก็กระแทก เนี่ยกำแพงตรงนี้แล้วคนร้ายก็ตุ้ยท้องครูเนี่ยสี่ห้าที ใช่ เออ ใช่โอ้ชกไปจน
จุกอะค่ะทีนี้ค่ะมันมีจังหวะที่คนร้ายเห็นไงว่าคุณครูเอามือถือไว้ใกล้ตัวใช่
คนร้ายมันคว้าโทรศัพท์ของครูนะแล้ววิ่ง
ออกมาปลาโทรศัพท์ลงพื้นแล้วก็ขี่มอ

โอ้โหครูเนี่ยเกือบจะโดนข่มขืนแล้วนะ

คนร้ายพูดขอได้ไหมอยู่นิ่งนะอยู่บนเตียงนะอะไรอย่างนี้นะฮะ
เธอก็กลัวเพราะว่าคัตเตอร์จ่ออยู่ที่คอ
แล้วก็เอาให้ดูว่าตอนที่คนร้ายมันเข้ามามาทำอะไรเธอ
ดูสิมีรอยรอยช้ำอยู่เลยนะคะ
ทีนี้ความคืบหน้าผู้สื่อข่าวของเราก็ลงพื้นที่
เมื่อเช้านะคะไปตรวจสอบไปถามที่สพด่านซ้ายเลย
ไปคุยกับผู้กำกับสพด่านซ้ายพันธุ์ตำรวจเอก
ณธีพัฒน์จิรัตน์วรโชธนะคะ
คือตำรวจกำลังประชุมหารือกับทีมสืบอยู่เลยค่ะ
จะเร่งตามจับตัวคนร้ายรายนี้
แล้วผู้กำกับบอกด้วยนะว่าพอเกิดเหตุแล้ว

เห็นตอนคนร้ายเข้ามาเห็นตอนคนร้ายออกไป

เพราะว่าคนร้ายเอาจริงเป็นคนในพื้นที่

จะจับตัวได้เร็วนี้แน่นอนนะคะ
แล้วนักข่าวของเราก็ไปที่ห้องพักของคุณครู

เนี่ยอันนี้คือเป็นภาพห้องพักนะคะ
ไม่เจอครูฟ้าค่ะเจอแต่พ่อกับแม่ของครูฟ้า
เพราะว่าพอรู้ข่าวว่าลูกเจอเหตุการณ์แบบนี้นะ
พ่อกับแม่น่ะรีบมาจากอำเภอหนองหิน

ตอนนี้ยังตกใจอยู่เลยเป็นห่วงลูกสาวมาก
พ่อแม่ก็เลยยังไม่อยากให้ข้อมูลอะไรนะคะ